สวัสดีครับใกล้ถึงวันหยุดสุดสัปดาห์อีกแล้วนะครับ
ใครที่ตั้งใจที่จะไปท่องเที่ยวในจุดที่มี
อากาศหนาวเย็นสุดสัปดาห์นี้ได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นแน่นอน
พื้นที่ภาคเหนือนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นี้คงจะได้มีโอกาส
เห็นน้ำค้างแข็งตามจุดต่าง
ตามยอดดอยนะครับแน่นอนครับ
หนาวเย็นแบบนี้คงจะต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ
ที่ภาคเหนือหนาวเย็นกว่าพื้นที่ภาคอื่น
เพราะว่าตอนนี้เองมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก

และคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนตัวผ่านแบบนี้อย่างต่อเนื่อง
จะทำให้อากาศหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเย็นลงนะครับ
แต่ในบริเวณพื้นที่อื่นครับ

หลังจากนี้อุณหภูมิก็จะค่อยลดต่ำลง

บริเวณตอนกลางค่อยเลื่อนต่ำลงไป
อากาศนั้นจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียตนะครับ
เป็นผลพวงมาจากบริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมานะครับ
และที่สำคัญหลังจากนี้ก็จะมีอีกหนึ่งระลอกนะครับ
ตั้งแต่วันที่สองต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หกนะครับ
ก็จะพัดเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรา
แบบนี้มีการคาดการณ์ว่าจะทำให้ลักษณะอากาศเมืองไทยของเรา
ลดต่ำลงอีกประมาณ สามถึงหก องศาเซลเซียตนะครับ
แน่นอนตอนบนมีอากาศหนาวเย็นตอนล่าง
สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือเรื่องของคลื่นลมนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย

จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตร

ภาคเหนือนะครับมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงนะครับ
อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียตนะครับ

ส่วนตามยอดดอยต่ำสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งองศาเซลเซียตครับ

ประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบสององศาเซลเซียส
ส่วนตามยอดภูครับอยู่ที่ประมาณสี่องศาเซลเซียตครับ

ก็ลดประมาณ๓๕องศาเซลเซียตเช่นเดียวกันครับ
ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียต

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียสคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ภาพรวมก็จะลดเท่ากับบริเวณทางตอนบนนะครับ สามถึงห้า องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่ง
ครับอย่างที่เตือนไว้นะครับเรื่องของคลื่นลมคลื่นอาจจะสูงประมาณสองเมตรจุดที่มีฝนฟ้าขนอง
อาจจะสามเมตรหรือว่ามากกว่านั้นนะครับอาจจะต้องระวังเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง ฝน
ส่วนใหญ่นั้นก็จะไปเน้นตกบริเวณทางตอนล่างสักส่วนใหญ่นะครับ
ส่วนฝั่งอันดามันนั้นคลื่นก็สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ

ในวันนี้ฝนอาจจะยังตกในบริเวณทางตอนกลาง
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเลื่อนต่ำลงไปตกบริเวณทางตอนล่างนะครับ

อุณหภูมิเฉลี่ยก็จะมีโอกาสลดลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียตนะครับ
ทำให้อุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าไปถึงวันศุกร์หน้าครับ
อากาศจะเย็นลงแบบนี้ต่อเนื่อง
เราจะได้สัมผัสอุณหภูมิต่ำกว่า๒๐องศาต่อเนื่อง

และนี่คือการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ